พี่รัชนกศรีโลพันธ์นักร้องลูกทุ่งสาวของเรา
เมื่อวานนี้วันคล้ายวันเกิดของพี่แก
พี่แกก็เลยพาคนสนิทนะคะรวมไปถึงอีกหนึ่งลูกทุ่งสาวร่วมค่ายนั่นก็คือ

เดินทางไปทำบุญที่วัดปฐุมคงคาราชวรวิหาร
พี่รัชนกเนี่ยไปในชุดไทยสีชมพูเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมเห็นนะ

ซึ่งพี่นกเองบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
ตั้งใจเดินทางไปทำบุญวันคล้ายวันเกิด
อายุครบฟังดีนะจ๊ะ
ปีนี้พี่นกอายุครบสี่สิบเอ็ดปี
สี่สิบยัง แจ๋ว เออ ใช ค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าหลักสี่แล้ว อะยังสวย่ ยังสะพรั่งอยู่เลยนะคะ
การตั้งใจมาทำบุญในครั้งนี้เนี่ยพี่นกบอกว่าก็เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต
เป็นการเริ่มต้นให้จากวันนี้ไปมีแต่เรื่องราวดีเข้ามา
ทั้งเรื่องงานเรื่องเงินและกรยานมิตรที่ดี
อันนี้คือสิ่งสำคัญในชีวิตเลยนะใช่ค่ะ
และหลังจากทำบุญเสร็จรับพรอันเป็นมงคลจากหลวงพ่อแล้ว
พี่รัชนกก็พุ่งตรงไปเลยจ้านี่เลยจ้ะไปที่แผงลอตเตอรี่
โดยพี่นกเนี่ยได้ซื้อทั้งเลขวันคล้ายวันเกิดของตัวเองทั้งหมดทั้งมวลนี้
มันมีความเชื่อมโยงกันหมดเลย
พี่นกเนี่ยเขาเกิดวันที่หกศูนย์หกเห็นไหมขออภัย
เกิดวัน ศูนย์หกเนี่ยคือปีเกิด
แล้วก็สองห้าและเลขอายุคือสี่
เกิดวันที่หกคุณผู้ชมค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยมันคือเชื่อมโยงกับวันเกิดของพี่นกทั้งหมดเลย
บันเทิงไทยรัฐที่ติดตามอยู่ก็จะได้สมหวังไปตามกันด้วย